อย่างที่บอกว่าหลายจังหวัดต้องเผชิญกับฝนตกหนักจากอิทธิพลพายุโซนร้อนโนอึลนะคะ
ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะชินแล้ว
อาจจะเคยเห็นกันผ่านตาบ่อยแต่ฝนตกยางมะตอยท่วมบ้าน
ฉันไม่เคยเห็นนะ ยางมะตอยที่ลาดถนนสีดำเนี่ยค่ะ ที่ลาดถนนเนี่ย
ไปดูบ้านหลังนี้สิมันท่วมบ้านชั้นหนึ่งเขาหมดเลยอะนะคะ
เขาไม่ได้ตั้งใจเอามาปูบ้านเขาใช่ไหม
เป็นคุณคุณจะเอายางมะตอยมาปูพื้นบ้านไหมก่อน

เนี่ยคือฝนมันตกไงแล้วมันก็ซัดเอายางมาต่อยอะ
ที่ยังไม่แห้งไหลเข้ามาท่วมบ้านเขาหมดเลยค่ะ

ถนนบายพาสสายบุรีรำสตึกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
นางรุ่งอรุณอุทธกผู้เสียหายบอกเลยนะคะว่า

เดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้พูดจริงหรือประชด

แล้วก็ปรับปรุงพื้นผิวถนนไง
ทำเมื่อวานแล้วพายุมันก็เข้าวันนี้ไง

ก็สงสัยก็คือทำตามตามกำหนดเวลาที่เขาจะต้องทำอะ

ฝนก็ตกสิน้ำก็มาสิ ก็ถูกแล้วเขาเทยางมะตอยเมื่อวานสดๆร้อนๆปรับปรุงพื้นผิวถนน
เรียนมารีอนุสรระยะทางสองร้อยเมตร แล้วตรงนี้นี่งานดีงานดี เรียบกริบเลยนะในห้องน้ำเมื่อกี้เนี่ย
สวยเลยอะแต่ถามว่าเขาต้องการไหมก่อน
เขาไม่ต้องการคือจุดตรงบ้านเขาเนี่ยเป็นจุดสิ้นสุด
ที่ราดยางมะตอยพอดิบพอดี

ใช่ค่ะตีห้าที่ผ่านมาฝนตกลงมาอย่างหนัก
คือทุกคนก็นอนไงนอนอยู่ชั้นสองไง
ชั้นล่างมันห้องห้องแบบเอ่อนั่งเล่นใช่ไหมคะห้องนอนอยู่ชั้นสอง
ก็ฝนตกลงมาตื่นเช้าปุ๊บลงมาชั้นล่างโอ้โห
เหยียบลงไป ใครมาทำบ้านให้อะ

เขาก็ไม่รู้เช้าเขาก็ลงมาเขาก็เหยียบ
เขาบอกว่าเขาด้วยความที่แบบเพิ่งตื่นแล้วก็เบลอ
คุณเขาก็ลืมใส่รองเท้าอะเหยียบเข้าไปเต็มเท้าเลยค่ะ

เลอะขึ้นมาถึงข้อเท้านี่เขาไม่ได้ใส่รองเท้ายางหรือถุงเท้า

แล้วขึ้นไปถึงข้อเท้าคุณว่ามันสูงเท่าไหร่
สูงกว่าสิบเซนติเมตรอะค่ะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้องไฟฟ้าข้าวของอะไรเนี่ยโอ้โหเลอะเทอะไปหมดเลย
แล้วก็กลิ่นยามะตอยเหม็นทั่วบ้านนะคะครับ
ท่อระบายน้ำหลังบ้านถูกน้ำยางมะตอยไหลไปอุดตันอีก
ยางมะตอยมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยเพราะมันไหลออกไปไหนไม่ได้ไง
ตอนนี้ก็บอกบ้านได้รับความเสียหายเยอะมากนะคะ
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาจัดการผู้รับเหมาสร้างถนนเนี่ย

คุณไม่ดูประกาศเตือนกรมอุตุนิยมวิทยาเหรอ
ว่ามันจะมีฝนตกหนักพายุมันจะเข้าอะ
ตีหนึ่งคุณคิดอะไรเอายางมะตอยมาลาดผิวถนนแบบนี้
เวลาตีหนึ่งเหรอ อ๋อ ตีหนึ่ง
ไม่ดูประกาศกรมอุตุเลยเอาลองฟังเสียงเจ้าของบ้านนะคะ
เมื่อคืนเขามาเทยางไว้ฝนเข้าน้ำมันระบายไม่ได้
มันก็ไหลลงมาที่ต่ำแล้วท่อระบายข้างหลังมันระบายไม่ทัน
ก็ทะลักเข้าบ้านนะคะยางมะตอยก็ไหลเข้าบ้านเต็มหมดเลยค่ะ
พยายามติดต่อผู้รับเหมาเขาแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้ ให้เฮียบ้านตรงข้ามเขาติดต่อให้
ยังไม่เห็นมาค่ะก็ให้มาดูแลให้มาช่วยความมาช่วยรับผิดชอบความเสียหายด้วยนะคะ
ที่แรกว่าจะไปแจ้งความแต่ก็รอดูผู้รับเหมาเข้ามาดูก่อนนะคะ
คือปกติผู้รับเหมาเขาคงลาดยางมะตอยช่วงกลางคืนเพราะว่ารถมันไม่มีใช่ไหม
เช้ามาก็แห้งพอดี อันนี้เขามารับผิดชอบให้แล้วนะฮะ ถูกค่ะ
มาแล้วค่ะมาทำความสะอาดให้เอาทรายมาเทซับยางมะตอย
แล้วก็พอแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขนทรายออกแล้วก็ทำความสะอาดบ้านตามขั้นตอน
แต่ปัญหาอยู่ตรงที่เท้าของเจ้าของบ้านคุณรู้ไหมต้องล้างยามะตอยออกจากร่างกายเรายังไง

ไม่ได้คุณคุณจะขุดทรายออกจากเท้าได้ยังไงคุณต้องเอาน้ำมันเบนซินค่อยเช็ดออก
แล้วต้องใช้ผงซักฟอกถูซ้ำ
เธอบอกว่าก็ทำได้แค่ทำตามขั้นตอนแต่มันจะลำบากหน่อย
ระเหมาบอกมันจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าผงซักฟอกมันจะกัดผิว
ก็เป็นว่าพื้นบ้านก็จะหนาขึ้น ก็จะทนทานขึ้น